ชาวบ้านเนี่ยเดินทางมาขอเลขเด็ดกับศาลหลวงปู่ขาวปู่ดำตั้งอยู่ใต้ต้นมะขามขนาดใหญ่ในหมู่บ้านเลยนะ ก็จะมีการนำดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยค่ะมาหมุนเวียนกราบไหว้กันเป็นประจำแบบนี้และที่สำคัญมีศาลแล้วก็ต้องมีเซียมซี ก็เขย่าเซียมซีเสียงเล อืม ครับ โอ้โฮ
ด็ดกันไปนะคะ จริงๆแล้ว เซียมซี เนี่ยนะมันเป็นคำอธิษฐานแล้วก็ให้เราเนี่ยอ่านว่าเราเนี่ยได้อะไรจากตัวเลขเหล่านั้นมาถูก ไหมว่า เราได้คำทำนายแบบนั้นแบบนี้แต่คราวนี้คำทำนายมันอาจจะไม่สำคัญเท่าตัวเลขเซียมซีที่หล่นลงมา ครับใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้คิดกันแบบนี้ ใช่ค่ะชาวบ้านเขาก็พากัน
กราบไหว้เยอะแยะเลยแต่สาเหตุที่พากันมาเยอะเนี่ยเพราะ
มาร่วมงานบวชพระของลูกหลานในหมู่บ้าน แล้วก็มา ครับ
กราบไหว้ที่ศาลแห่งนี้ ขอเลขเด็ดกลับไปถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยคุณ แล้ว อืม
สี่แสนบาท โอ้โหเนี่ยค่ะที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือหลังจากถูกก็ได้นำหนังกลางแปลงมาแก้บน
โอ้โห ใช่จนชาวบ้านใกล้เรือนเคียงทราบข่าวก็เลยมากราบไหว้มาเขย่าเซียมซีบ้างล่ะ ล่ะ
เพื่อจะขอเลขเด็ดกันบ้างชาวบ้านเขาก็เล่าว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ
พบสารหลังนี้ตั้งอยู่ใต้ร่มเงาของต้นมะขามใหญ่แล้วก็อยู่คู่กับชาวบ้านมานานมากแล้ว
ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายคือไม่รู้แหละว่าอายุเนี่ยกี่ร้อยปีกันแน่นะคะเมื่อคนในหมู่บ้านจะทำงานหรือจะทำการสิ่งใด
ก็จะมากราบไหว้มาบนบานสารกล่าวที่บริเวณนี้โดยเฉพาะเรื่อง โชคลาภ หลักๆเลย
ใช่หลักเลยโชคลาภเนี่ยมาขอกันเยอะมาก ซึ่งหลวงปู่ขาวปู่ดำ ค่ะ
ท่านไม่ชอบผ้าสามสีนะคุณสังเกตไหมว่าที่ศาลจะไม่มีผ้าสามสี ครับ
แต่ท่านเนี่ยชอบน้ำเปล่า ผลไม้และสุรา
รวมไปถึงหนังกลางแปลง ก็มักจะมีคนที่บนบานสารกล่าวเนี่ย หนังกลางแปลงนะ
นำหนังกลางแปลงมามาฉาย นะแถวบริเวณนี้มาแก้บนตลอดเลยครับ
ชาวบ้านที่มาขอโชคมาเขย่าเซียมซีได้เลขเด็ดกันไปเยอะเลยคุณ
เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปถามชาวบ้านกันดีกว่าว่าเขาได้อะไรกันมาบ้าง

สามหนึ่ง เออได้สวงสวงสามตัวเลย สามหนึ่ง

สามหนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่ง อะไรคือสามหนึ่ง
เอาเหรอเอาฟังจากปากชาวบ้านกันไปแล้วนะคุณนะ
ใครได้ยินก็ได้ยินอะบอกได้แค่นี้แหละ แต่ใครไม่ได้ยินอะก็ไม่ได้ยินนะ เออ เออ แต่ย้ำ
แต่ใครไม่ได้ยินก็ไม่ได้ยินนะ
ตรองดู มันเป็นข่าวเป็นคราวเอามาเล่าสู่ ครับ
วิจารณญาณเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครได้ยินก็ถือว่าได้ยินไป
ไม่ได้ยินก็ไม่ได้ยินไป
ช่วงหน้านี่มีแบบนี้อีกไหมอะ ย้ำ
ย้ำกันแบบนี้นะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อา
เดี๋ยวนี้ก็โทรแหมทันสมัยจริง